ชาวศิริราชร่วมกันกับทางด้านของกำลังพลจากฐานทัพเรือกรุงเทพ
จุดเทียนสีขาวแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
ที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
กิจกรรมน้อมดวงใจชาวสิริราช
ตามรอยพระราชปนิษฐานพระภูมิพลที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ร่วมกับฐานทัพเรือกรุงเทพจัดขึ้นที่บริเวณพระราชานุสวรี
สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก
เริ่มขึ้นด้วยการบันเลงบทเพลงพระราชนิพล
จากวงดุริยางราชนาวีวงใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในรัชกาลที่เก้า
ทั้งเพลงแสงเทียนอาทิตย์อับแสงยามค่ำลมหนาวและในดวงใจนิรันดร์
ท่ามกลางประชาชนที่ร่ำไห้ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญได้เล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า กับโรงพยาบาลศิริราช
และได้ถวายการดูแลรักษาพระอาการประชวนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
สนับสนุนให้โรงพยาบาลสิริราชเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกด้าน
แม้พระองค์จะประทับรักษาพระอาการประชวรที่นี่ แต่ก็ยังคงทรงรักและห่วงใยประชาชน จึงได้พระราชทานคำแนะนำให้โรงพยาบาลศิริราชรักษาประชาชนตามปกติ
พร้อมทางพระราชทานความช่วยเหลือเรื่องของระบบไฟฟ้าสำรอง
และยังพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยของโรงพยาบาลศิริราชมากว่า หกสิบ ปีครับ
พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นั้น
พระองค์ท่านประทับอยู่ในศิริราช
เมื่อพระการดีขึ้นท่านก็ทรงงานเลยนะครับ
ขณะที่ประทับอยู่ในโรงพยาบาลศิริราช
เราจะเห็นว่าขณะนั้นมีปัญหาเรื่องของการจราจรติดขัด
ที่จะเดินทางข้ามจากฝั่งพระนครไปสู่ทางทิศตะวันตก
งานต่างๆในพระองค์ในขณะนั้นก็ทรงงานในขณะที่พระอาการดีขึ้น
เริ่มต้นจากตรงนั้นเลยอย่างนี้เป็นต้น
แสดงว่า พระองค์ท่านนั้น ได้ คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชน เป็นเรื่องสำคัญ
จากนั้นคณะแพทย์พยาบาลและนักศึกษาแพทย์และกำลังพลจากฐานทัพเรือกรุงเทพ
ได้ร่วมกันแปลอักษรหมายเลขเก้าไทย
แสดงถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี
ผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม
ส่งผลให้ประเทศชาติและประชาชนเปลี่ยนไปด้วยความสุข
พร้อมกับประชาชนและชาวสิริราช
จุดเทียนสีขาวสว่างสวัยเต็มพื้นที่อย่างยิ่งใหญ่
แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และปิดท้ายด้วยการร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
ต้นไม้ของพ่อและความฝันอันสูงสุด
หลายคนร้องไห้ออกมาด้วยความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ

แต่พระบรมราชวาสหรือคำสอนอย่างดังกล้องในใจของคนไทยเสมอ
หากมองจากมุมสูงจะเห็นได้นะครับว่าจะเห็นจากภาพบนหลังคาของสาราศิริราชร้อยปี
มีการประดิษฐานพระบรมชายลักษณ์ขนาดใหญ่
พร้อมกับประดับไฟเป็นข้อความขอตามรอยพระราชปนิษฐานอย่างสวยงาม
นับเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ของโรงพยาบาลสิริราชและคนไทยที่รักในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ